เราก็ยังตามต่ออยู่สำหรับกรณีเรื่องของการปฏิรูปตำรวจค่ะ

เพิ่มเงินเดือนเพิ่มฐานเงินเดือนให้กับตำรวจกองปราบดีไหม
ขออภัยตำรวจสายป้องกันและปราบปรามดีไหม
เพื่อที่จะได้ป้องกันเรื่องของการรีดไถแล้วก็เรียกรับสวยด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ

วันนี้มีมุมที่ผมคิดว่า
ประชาชนอย่างเราเราควรจะต้องรู้หน่อยครับ

คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
ชงเพิ่มเงินเต็มพิกัด
ปรับฐานเงินเดือนศรีกากี
สกัดรีดไถกับรับสวย
ข่าวมาจากคุณมานิดสุขสมจิต

ในคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ

เห็นชอบเสนอปรับเงินเดือนค่าตอบแทนตำรวจ

ท่านดูรายละเอียดตรงนี้หน่อย
ข้าราชการในตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามเนี่ย
ซึ่งมีความเสี่ยงเฉพาะในการปฏิบัติหน้าที่
มากกว่าตำรวจในกลุ่มงานอำนวยการกลุ่มงานสนับสนุน
เขาควรจะได้รับเงินเพิ่มในระดับชั้นประทวน
ชั้นประทวนคือชั้นที่ยังไม่ได้เป็นนายร้อยเนี่ย
เงินเพิ่มเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ

สัญญาบัตรก็คือนายร้อยขึ้นไปเนี่ย
ควรจะได้รับเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน

ก็ทำให้ตำรวจในสายงานป้องกันปราบปราม
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ที่จบโรงเรียนในสิบ
หมายถึงว่าชั้นประทวนนะที่จบนายสิบ
ที่เดิมเรียนมหกปวชแล้วไปสอบเข้าในสิบเนี่ย
จะได้รับเงินเดือนแรกบรรจุ
ไปบวกเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวอีก สองพัน
บวกเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งอีก สี่พันสามร้อย ถึง ห้าพัน
รวมรายได้ทั้งหมดเดือนละ

นี่เท่ากับว่าคนจบปริญญาตรีนะ

ทีนี้ตำแหน่งรองสารวัตรคือพวกที่เป็นนายร้อยเนี่ย

ควรจะได้รับเงินเดือนบรรจุ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วไปบวกกับเงินเพิ่ม
สำหรับตำแหน่งอีก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่น กว่าบาท
จะทำให้นายร้อยที่บรรจุใหม่เนี่ย
มีรายได้เดือนละ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้า
ไปจนถึง สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
สูงไหมฮะสูงครับ
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ
สำหรับ ฝ่ายสืบสอบสวนเนี่ย
จะมีการจ่ายค่าตอบแทนสอบสวนคดีอาญา
อันนี้วงการตำรวจเขาเรียกกันว่า

ค่าทำสำนวนเนี่ยในแผนที่เสนอ
ให้เพิ่มขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เหตุผลเพราะว่าอัตราที่ใช้อยู่เนี่ย

ค่าใช้จ่ายอื่นขึ้นไปเรื่อย
ที่จริงก็มีรายละเอียดว่า

กันสำนวนใหญ่สำนวนเล็กผิดมากผิดน้อย
สรุปว่าอัตราค่าทำสำนวน
เหตุผลเพื่อให้การบังคับ
ใช้กฎหมายเป็นไปอย่างที่มีประสิทธิภาพ
ตามที่รัฐมนูลกำหนด

การปรับอัตราค่าทำสำนวนเนี่ย
เขาเขียนไว้ในรัฐมนูลครับ
บรรจุไว้ในรัฐมนูลครับ

ที่คนเขียนรัฐมนูลกำหนดไว้ว่า
จะต้องให้ได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
ที่เขียนไว้ในรัฐมนูลเนี่ย
คนเขียนรัฐมนูลคงคิดว่า

การขอเสนอปรับเงินเดือนตำรวจ
ไปถึงสภาคณะกรรมธิการวิสามันก็ตัด
ไปถึงสำนักงบเขาก็ตัดออก

ตำรวจสบายกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้ว
มีรายได้แฝงสบายกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้ว
ฉะนั้นไม่ควรจะต้องเพิ่มอัตราเงินเดือน

ถ้าจะเอาคุณภาพของตำรวจ
ไม่ให้เขาไปรีดไถไม่ให้เขาไปรับสวย
ไม่ให้เขาไปดักจับมอเตอร์ไซค์จักรยานรถกระบะ
ไม่ให้ไปรับเงินจากอาบอบนวดจากบ่อน

นี่เหตุผลของคนร่างรัฐมนูลนะ
ฉะนั้นเขาจึงบรรจุไว้เลย

ต้องออกกฎหมายกำหนดอย่างที่ว่านี้
เป็นอาชีพเดียวครับที่คนเขียนรัฐมนูล

ประเด็นที่น่าติดตามคืออะไรครับ

เมื่อเพิ่มเงินเดือนเพิ่มรายได้
เพิ่มค่าครองชีพเพิ่มนั่นเพิ่มนี้แล้วเนี่ย
จะป้องกันไม่ให้ตำรวจไปรีดไถ
ไปคอยตรวจจักรยานยนต์ตรวจรถกระบะ
ตรวจรถบรรทุกแล้วรีดไถเขาอย่างที่พูดพูดกันเนี่ย
เอาอยู่ไหม ได้เงินเพิ่มขึ้นมาแล้ว

ไปรับเงินสวยผิดกฎหมาย
สถานบริการเปิดเกินเวลาทำผิดกฎหมาย
ไปรับสวยบอลไปรับสวยตู้ม้าตู้เกมพวกนี้

เพราะว่าในสังคมของการบริโภคทุกวันนี้
เงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับ
ถ้าไม่รู้จักที่จะยับยั้งชั่งใจเพิ่มเท่าไหร่ก็ไม่พอ
แต่เอาล่ะ เมื่อคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
อ้างอิงถึงรัฐธรรมนูลและเพิ่มเงินเดือนให้ตำรวจ

เพียงแต่บอกว่าถ้าเพิ่มเงินเดือนแล้ว
เพิ่มค่าตอบแทนแล้วเพิ่มเบี้ยเลี้ยงแล้ว
ยังรีดไถอยู่อีกยังรับสวยอยู่อีก

ฉะนั้นในกระบวนการป้องกันเหล่านี้

ไปดูตำรวจสิงคโปร์มาเลฮะ

เราเนี่ยปรับขึ้นไปสู้กันได้แล้ว
แต่ของเขาที่มีความขลังกว่าเราก็คือว่า
เมื่อเงินเดือนคุณสูงเพียงพอแล้วเนี่ย
ถ้าคุณไปลีดไปไถไปรับสวยไปทำความผิด

ให้ออกไล่ออกติดคุกด้วย

ให้เงินดวนปรับเงินเดือนสูงแล้ว
กระบวนการลงโทษเวลาไปทำผิดเนี่ย

เพราะว่าที่ผ่านมากระบวนการลงโทษของเรา
มันเหยาะแหยะหย่อนยานมันมีหลุมดำ
โดนจับขึ้นมาทีนึงไปจับป่อนทีนึง

ย้ายแล้วไปเข้ากรุไว้สักกระเดี๋ยวนึง
พอข่าวลืมก็ย้ายกลับไปอย่างเดิม

ตำรวจที่ไปรีดไปไถเขา
พอเป็นข่าวขึ้นมาก็สั่งย้ายตั้งกรรมการสอบแล้วสุดท้าย
ไปดูที่สำนักงานเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มีคนร้องเรียนไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
แต่ว่ามันไม่เห็นผลชัดเจนในการลงโทษ

เด็กคนนั้นเป็นคนของนายคนนี้

เรื่องที่สองเนี่ยเงินที่ลีดไถเนี่ย
ไถจากรถบรรทุกรวมกันก็ส่งไปให้นาย

ส่งกันเป็นทอดเงินเยอะนี่ครับ
เมื่อได้เงินจากลูกน้อง

วันหนึ่งพอลูกน้องกระทำความผิด

ก็รู้อยู่แก่ใจว่าเขาส่งมาถึงเรา
เงินจากบ่อนเงินจากอาบอบนวดทั้งหลายเนี่ย
ไม่ใช่ตำรวจโรงพักแล้วไปรับไว้แล้วมาแบ่งกันเองนะฮะ
เขาต้องส่งไปถึงระดับกองบังคับการ
กองบัญชาการส่งไปถึงกองบัญชาการ
กองบัญชาการจะส่งไปถึงไหนไม่รู้
แต่ว่าส่งกันเป็นทอด

พอถูกจับได้กระบวนการลงโทษ

ฉะนั้นสิ่งที่คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจต้องช่วยกันคิดก็คือว่า
เอาล่ะ เพิ่มอัตราเงินเดือนให้ไม่ขัดข้อง
แม้ว่าคนที่จบปริญญาตรีสาขาอื่นจะมองตาปริบ
ว่าเราจบปริญญาตรี
เรียนมาอีกสี่ปีจบปริญญาตรี
ไปได้เท่ากับเงินเดือนคนจบมหกปวชที่ไปเป็นตำรวจ
เขาก็มองตาปริบกันอยู่แต่เอาล่ะ ไม่เป็นไร
ต้องการให้ตำรวจอย่าไปลีดอย่าไปไถมีรายได้เพียงพอ
อย่าไปทำความเดือดร้อนให้ประชาชน
เอ้ากล้ำกลืนฝืนใจยอมกันไป
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมีรายได้เพิ่มแล้ว
แล้วยังรีดยังไถยังช่อยังโกงยังรับสวยกันอยู่อีก
อันนี้ ทำยังไง อันนี้ทำยังไง
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจต้องคิดเรื่องนี้ด้วย
แล้วจะเขียนไว้ยังไงในเรื่องบทลงโทษว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้จะลงโทษกันยังไง

ไม่งั้นแล้วเอาแต่ได้ปรับเงินเดือนแต่พฤติกรรมยังเหมือนเดิม
แล้วพอไปทำก็ไม่มีใครไปทำอะไร
ต้องเอาอย่างสิงคโปร์ถ้าจะคิดว่าเพิ่มเงินเดือนอย่างสิงคโปร์
สิงคโปร์เนี่ยเขาไล่ออกเลยติดคุกด้วย
เขาจะได้กลัวไง เขาจะได้กลัวว่าอ๋อถ้าทำถูกไล่ออก
เห็นตัวอย่างนี่ทำแล้วถูกย้ายสักแป๊บนึง
ก็กลับไปที่เดิมนายคนนี้ช่วยเราเป็นเรามีเส้นมีปลอกคอมีนาย
ไม่ต้องห่วงอย่างนี้แก้ปัญหาเรื่องรีดไถไม่ได้
อย่างนี้เนี่ยไม่สมเจตนารมณ์ที่
เขาอุตส่าห์กำหนดไว้ในรัฐมนูล
เพื่อไม่ให้มาบูดมาเบี้ยวกันทีหลังไง
เอาละวันนี้ก็ ก็ต้องบอกว่าไม่ขัดข้อง
ลงทุนกับตำรวจต่ำจ้างเงินเดือนตำรวจน้อย
แต่ว่าเขามีอำนาจมากแล้วไปคาดหวังสูง
ฉะนั้นคราวนี้พูดไม่ได้แล้วนะครับ
จากนี้ไปเนี่ยว่าตำรวจเงินเดือนน้อย

แล้วทีนี้สังคมจะคอยจับตาดูเรื่องนี้ครับ

ปัญหานี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สุดของการปฏิรูปตำรวจเลย
เพราะว่าหลายคนมองว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ย

ก็เขาก็บ่นกันมาตลอดว่าโอ้ยมีเงินแค่นี้

สมัครเข้านายสิบตำรวจต้องวิ่งเต้นกันเป็นแสน
เพื่อไปรับเงินเดือน เจ็ดแปดพัน สมัยก่อน

จบมหกไปสอบเข้าในสิบ

แล้วพวกที่เขาเรียนปริญญาตรีกันมาเนี่ย

เพื่อให้ได้ตำรวจดีเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
รอดูนะคะนโยบายนี้ถือว่าน่าจะมีแรงสนับสนุนจากประชาชนอยู่
ถ้าแก้ปัญหาเรื่องสวยแก้ปัญหาเรื่องรีดไถได้จริง

ใช่ครับเพราะว่าตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ